จะนำเสนอนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง มันจะต้องเปรี้ยวเผ็ดแซ่บหวานกลมกล่อมแน่นอน
ร้านนี้ก็เด็ดเหมือนกันจะอยู่ที่ไหนไปติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอกร้านนี้แหละค่ะที่เราพามานะคะ
ตั้งอยู่หน้าศูนย์การค้าดีโอโซนโครงการเพลินใจห้า อืม
บอกพิกัดละเอียดละเอียดหน่อยละกันก็คืออยู่ที่เลขที่ หนึ่งแปดแปดทับสองสี่
หมู่สองตะบนทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง คุณดูค่ะ น้ำมะนาวพริกป่น
แล้วก็มีถั่วลิสงบดคั่วแล้วยังมีพวกลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเกี๊ยวกรอบทอดผสมกับแคบหมูอีกต่างหาก
เด็ดจริงนะคะและที่สำคัญร้านนี้เขาเด่นตรงที่ว่า
ใบตำลึงที่เขาใส่เข้าไปในก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยนะคะเขาคัดมาพิเศษเลย
สดใหม่เลยจริงแล้วก็รวมไปถึงวัตถุดิบอื่นอีกมากมาย
เน้นย้ำเลยว่าต้องได้มาตรฐานต้องมีคุณภาพ
อย่างลูกชิ้นปลาเนี่ยก็เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราช
ไส้ตันก็ต้องต้มให้สะอาดไม่เหม็นด้วย

ส่วนทีเด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเล้งต้มค่ะ
เล้งต้มของร้านนายเอกนี่นะคะจะสั่งเขียงหมูมาแบบว่าไม่ต้องเลาะกระดูกเล้งเลยนะ
ดังนั้นมันก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งกระดูกมาเป็นชิ้นใหญ่เบ้ง
เขาบอกนะว่าร้านนายเอกเนี่ยเป็นเล้งเจ้าแรกด้วยที่เป็นต้นตำรับของการให้ลูกค้าเนี่ยแทะเล้งกิน
โอ้ยผมชอบนะเวลา แท้ๆแล้วมันจะจวบจวบ แบบอร่อยอร่อย นะ
จวบด้วย ใช่ คุณชนะเขาเห็นกระดูกนี่พุ่งใส่
ช่างเคี้ยวคือมันมีแคลเซียม
ไปถามเจ้าของร้านค่ะคุณธนชัยเหหาสุขหรือคุณเอกนี่แหละ
คุณแม่เนี่ยเคยขายก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองบางกอกน้อย
แล้วก็ย้ายจากบนเรือบนน้ำเนี่ยนะคะมาขายบนบก
ถ้าลูกค้าหน้าเดิมเนี่ยจะทราบเลยว่า
ขนาดของต้มยำใส่พริกเนี่ยจะมากจะน้อยแค่ไหน
ก็มาทานกันประจำ ส่วนทางร้านมีทางเลือกให้ลูกค้าเลือกหลากหลาย เออ
อย่างเส้นก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นบะหมี่นะ
ก็อเด็ดอร่อยทุกเส้นแน่นอน นะ วิธี การคือเขาจะลวกเส้นก่อน โอ้ยนี่ ถูกต้องเลยคุณ ดูดิ
แล้วก็นำเครื่องมาผสมจากนั้นก็เอาน้ำซุปมาราดเทลงไปแบบนี้
ถูกใจสายแซ่บแน่นอน นะคะลองไปฟังคุณเอกพูดถึงวัตถุดิบที่คัดสรรมาหน่อยว่าสดใหม่และพิเศษแค่ไหนค่ะ จริง
ก๋วยเตี๋ยวเราก็จะพิเศษหน่อยก็คือเรามาดัดแปลงให้เป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึง
เตี๋ยวเราก็จะมีเส้นเล็กวุ้นเส้นเส้นใหญ่เส้นบะหมี่ถั่วงอก
และที่สำคัญเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงซึ่งทางร้านเราเนี่ยจะคัดตำลึงพิเศษ
แล้วก็จะเป็นจะพิเศษหน่อยคือถั่วกับพริกเนี่ยเราจะคั่ววันต่อวัน
ซึ่งมันจะได้รสชาติของความหอมแล้วเราจะ บดแบบไม่ให้ละเอียดมาก
จะบดให้รู้สึกว่าให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าได้กินและได้เคี้ยว
ซึ่งไม่ไม่ไม่ไม่ละเอียดจนทำให้น้ำ เลี่ยนจนเกินไป ครับผม
แล้วคือมะนาวเราก็จะใช้มะนาวสดคันคันวันต่อวันครับผม
และเครื่องเราก็จะมี กระเทียมเจียวเราก็จะเจียวเอง
มันเด็ดตรงนี้อะคุณค่ะของสดของใหม่นะอืม
คัดคุณภาพมาเลยบอกหน่อยละกันว่าตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอกมีถึงแปดสิบสาขา
เท่าไหร่นะ ไอ้ยะ แปดสิบสาขา นะเขามี กระจายทั่วเลย อ๋อเคยเห็นแล้ว ร้านดังเออ
กรุงเทพก็มีเยอะต่างจังหวัดก็มีแยะนะคะใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมาซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดก็ได้
ซึ่งก็มีทั้งคุณทหารข้าราชการตำรวจที่ก็สนใจนะทำเป็นอีกหนึ่งอาชีพมาซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดที่ระยองเนาะ
บอกแล้วกันว่าใครอยู่ระยองคุณสามารถแวะไปชิมเมนูแซ่บๆได้นะที่หน้าดิโอโซนเพลินใจห้าจ้ะ
สถานีขนส่งสองตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองเราขึ้นเบอร์ให้แล้วจ้ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด
โทรไปสอบถามไปสั่งไปจองที่ไว้ก่อนได้เลยนะ
เมนูแซ่บแบบนี้จะได้ไปอร่อยด้วยกันจ้ะ ครับ จำได้เคยทานแต่เป็นสาขาที่กรุงเทพนะ ค่ะ

ร้านใหญ่เลยอะมีโอกาสใกล้สาขาไหนก็ไปลองกันดูได้นะคะ